หนุ่มใหญ่ครับคนนี้ เมาแล้วมีอารมณ์
มีอารมณ์บุกบ้านสาวข้างบ้านอายุสิบเจ็ดเท่านั้นเอง
ขึ้นคล่อมเขาเลยผู้หญิงร้องนะครับ

เข้ามาช่วยไว้ได้ทันคนร้ายเนี่ย
พยายามกระโดดหนีออกจากบ้านจับได้ไม่ได้ไปดูกันครับ
เหยียบไปเลยนะมันต้องข้ามกำแพงไปฝั่งนั้นน่ะ
พันสิงขอนเนี่ยเป็นชื่อเขาครับเป็นชื่อผู้ต้องหารายนี้
อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะถูกตำรวจตามไปลากตัวออกจากพงหญ้าแบบนี้แหละครับ

ในสภาพเนี่ยกลิ่นเหล้าคลุ้งเชียวนะฮะ
หลังจากก่อเหตุบุกเข้าไปปล้ำหญิงสาวอายุสิบสามปีขออภัยไม่ใช่สิบเจ็ด
ปีเท่านั้นเองนะฮะเหตุเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตะวนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
นายธีรวัตรพันโคตรอายุสามสิบสามปีคนนี้แหละเพื่อนบ้านพลเมืองดีครับ
เป็นคนเข้าไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงเอาไว้ได้นะฮะ
ที่กำลังจะถูกคมขืนเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานนี้นะคุณนักข่าวตอนผมเนี่ยกลับเข้าบ้าน
ได้ยินเสียงเด็กร้องให้ช่วยสองสามรอบดังมาจากบ้านข้าง
ก็เลยเดินเข้าไปดูเห็นในพันธุ์ขึ้นคล่อมแล้วครับ
ในพันธุ์ขึ้นคล่อมน้องแล้วเขาจึงรีบไปกระชากตัวในพันธุ์
ยงออกไปนอกบ้านเลยจากนั้นในพันธุ์เนี่ย
กระโดดหนีไปซุกตัวอยู่ในพงหญ้าหลังหมู่บ้านครับ
ถูกตำรวจตามมาจับตัวเอาไว้ได้
ซึ่งจากการสอบปากคำพันธุ์มันก็รับสารภาพนะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยอาศัยอยู่บ้านตรงข้ามน้องนี่แหละนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ดื่มเหล้าขาวไปเมาเมาแล้วทำไม
เมาแล้วมีอารมณ์ทางเพศครับคุณผู้ชมครับ
จึงบุกเข้าไปในบ้านของน้องผู้หญิง
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยน้องอยู่บ้านคนเดียวพ่อแม่ออกไปขายของที่ตลาดนะครับ
ไปกันหมดเลยเจตนาหวังจะข่มขืนแหละครับคุณผู้ชมฮะ
แต่เด็กร้องนะครับเพื่อนบ้านก็เข้ามาล็อกตัวเอาไว้
เรื่องต้นตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่โรงพักบ่อวินนะครับ
แล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยตามไปชี้ตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ
อ่าลูกเอ้ยอยู่บ้านเป็นสาวเป็นแส้ล็อกบ้านปิดประตูรั้วให้ดี นะฮะอืม